คู่เพื่อนสีเปิดศึกชิงชาย

คู่เพื่อนซีที่ว่าก็คือพี่ลูลูกับพี่ลาล่า

ด้วยจ้า โอ้นี่ พี่ล่าครับพี่ล่าไม่ต้องอิจฉาพี่ลู่นะครับเพราะว่าไงผมก็เป็นของพี่ลู่ ได้ยินชัดเจนนะอีล่า
มีขอตังค์ด้วยอะล่าจบกัน

ไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องซื้อด้วยเงินไปเลยจ้า
ลูกเขาคุ้มอยู่นะเอ๊ะอะกอดเอ๊ะอะซบ
เห็นสาวแพทิเซียที่ยืนอยู่ข้างสอยไปเลยอะสงสารอะ
บอกเลยงานนี้นางเอกก็ไม่ได้แอ้มจ้า